คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุน่าเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ
พ่อแม่ลูกขับรถกระบะกันมาค่ะลูกนี่สิบเดือนเองนะคะตัวยังนิดเดียวอยู่เลยแม่เนี่ยอุ้มเอาไว้ที่ที่นั่งฝั่งข้างคนขับ
ปรากฏว่าขับมาถึงที่หน้าวัดค่ะปรากฏไปชนเข้ากับกระบะอีกคันนึงเหมือนแซงกันต่างคนต่างแซงแล้วแซงกันไม่พ้นนะคะ
นาทีนั้นเนี่ยพระที่อยู่ในวัดได้ยินเสียงอุบัติเหตุวิ่งออกมาช่วยปรากฏว่าแม่ค่ะอาการคือสาหัสเลยนะยื่นลูกอะวัยสิบเดือนในอ้อมกอดอะส่งให้พระท่านอุ้มพอเห็นว่าลูกเนี่ยไปอยู่ในมือพระแล้ว แม่เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะพระรูปนี้เป็นพระรูปหนึ่งในวัดพระบาทน้ำทิพย์ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะคะช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบเดือน
ออกมาจากรถที่ประสบอุบัติเหตุชนกันอยู่หน้าวัดนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมีรถชนกันทั้งหมดสามคันนะคะ
กระบะสองรถเก๋งหนึ่งมีคนเจ็บสามเสียชีวิตสอง
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือแม่ของน้องวัยสิบเดือนนี่แหละค่ะ
โดยเพจเฟซบุ๊ควัดพระบาทน้ำทิพย์เป็นคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะ
เขียนข้อความบอกว่าแชร์ต่อด่วนให้ถึงญาติพี่น้องเขาทราบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่กันยายนห้าโมงห้าโมงเจ็ดนาที
เสียชีวิตแล้วสองคนที่หน้าวัดแซงไม่พ้นต่างคนต่างใช้ความเร็ว
คันหนึ่งมาจากสกลนครอีกคันมาจากกาลสินชนกันทางขึ้นเนินหน้าวัด
โอ้โหสภาพคือชนกันค่อนข้างแรงเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เพจของวัดนะคะ
ก็รู้มาว่าแม่ของเด็กชายวัยสิบเดือนเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปีมากับสามี
สามีขับแม่นั่งข้างแล้วก็อุ้มลูกชายเอาไว้
ตอนที่หลวงพี่ยุทธ์พระที่เข้าไปช่วยค่ะ
เข้าไปช่วยเสร็จปุ๊บก็บอกแม่เด็กว่าเดี๋ยวจะเอาเด็กออกไปก่อนนะ
แม่เด็กก็พยักหน้ารับหลวงพี่ก็นำเด็กออกไปแล้วก็พยายามจะเรียกให้แม่เด็กได้สติ
แต่สุดท้ายพอส่งลูกให้พระแล้วไม่นานเธอก็เสียชีวิตนะคะ
ด้านสามีค่ะที่เป็นคนขับกู้ภัยนำตัวออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วพร้อมกับน้องวัยสิบเดือน
สำหรับสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ